มาดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะเขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นคลิปที่เขาถ่ายไว้นะคะ
ลักษณะก็คือรถแท็กซี่วิ่งสวนเลน
ขวางทางเบี่ยงเข้าเลนข้าง
เขาบอกว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะ

ขับรถสวนเลนมารู้ป่ะเนี่ย
มันไม่ต้องถามหาน้ำใจ เดี๋ยวมึงดังแน่ มึงความ
มึงขับรถมาสวนเลนเพื่ออะไร แล้วยังไงครับ เนี่ยค่ะสวนมาแบบเนี้ย

นี้แล้วก็ขอขอเข้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแป๊บขอทางเข้า

นะคนไม่มีน้ำใจอ้าวจะมี

กฎหมายและกล้องหน้ารถคันนี้

แต่ข้างหน้าเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปเลย
มีรถแท็กซี่เนี่ยสวนเลนมาบอกนี้มาแบบนี้นะตรงเข้ามาหาแบบนี้
ทำให้เจ้าของคลิปเขาก็ไม่พอใจการกระทำของแท็กซี่นี้นะคะ
จึงขับจี้จี้จี้เพื่อไม่ให้แท็กซี่คันดังกล่าว
เบี่ยงเลนเข้าไปได้สำเร็จจนกระทั่งแท็กซี่
เบี่ยงเลนกลับเข้าไปในเลนของตัวเองแล้วก็มีเสียงจากในรถต่อว่ามานี่แหละ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปทำให้มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากเลย
ส่วนใหญ่ต่อต่อว่าถึงการกระทำของแท็กซี่
ที่นอกจากจะไม่รักษากฎจราจรด้วยการขับรถสวนเลนมาแล้ว
ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ยังมีหน้ามาถามหาน้ำใจ
กับการกระทำที่ผิดกฎหมายของตัวเองแบบนี้ ด้วยนะ ค่ะ เออ
เราก็มาถึงจุดนี้ได้นะ คนทำผิดกฎมาถามหาน้ำใจกับคนที่เคารพกฎหมาย อ่า
เคยเห็นเหมือนกันค่ะไม่ได้รับหรอกนะคะน้ำใจ